แล้วก็วันนี้นะครับข่าวเศร้าของวงการกีฬาถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงพยาบาล
ศิริราชครับด้วยอายุ แปดสิบ ปีครับ ครับ
ก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตนะครับดรนัทเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งสำคัญมาแล้วมากมายนะ
ที่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
รองประธานสหพันธ์เทควันโดโลก ประธานสหพันธ์ยิงเป้าบินแห่งเอเชีย
เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ นับถึงปัจจุบันก็คือ ยี่สิบหก ปีแล้ว
โดยทางญาตินะครับก็จะตั้งสวดอภิธรรมศพเนี่ยที่วัดมกุราชวราราม ที่ศาลาเก้าในวันพรุ่งนี้เป็นคืนแรกครับ
คนในวงการกีฬานะครับถ้าทราบกันแล้วก็ไปร่วมงานกันได้นะครับ